มาถึงคราวที่คุณลุงแท็กซี่แล้วก็วินจักรยานยนต์จะได้เฮกันแล้วนะคะ
เพราะว่ารัฐบาลจะเปิดเยียวยาค่ะให้จองผ่านทางเว็บนะคะ
ได้รับเงินเยียวยาสิบแปดตุลาคมนี้แล้วนะคะอ่ากลุ่มบางกลุ่มที่บอกว่า
นางสาวไตรสุรีไตรสรณกุลรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีบอกว่าโครงการช่วยเหลือกลุ่มอาชีพผู้ขับรถยนต์รับจ้างหรือว่ารถแท็กซี่แล้วก็รถจักรยานยนต์สาธารณะ
ของกรมการขนส่งทางบกกระทรวงคมนาคมค่ะ
จะเปิดให้ลงทะเบียนขอรับสิทธิ์ช่วยเหลือด้วยตนเอง
วันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมนี้ถึง ห้า พฤศจิกายนนี้ ที่กรมการขนส่งทางบกนะคะสำนักงานขนส่งกรุงเทพมหานครพื้นที่ หนึ่งถึงสี่ และสำนักงานขนส่งจังหวัดทั่วประเทศ โดยผู้ที่จะรับสิทธิ์
ต้องเตรียมเอกสารด้วยนะคะดังนี้นะคะเอกสารที่เอาเอาเอาไปค่ะ
บัตรประจำตัวประชาชนใบอนุญาตขับรถสาธารณะ
และบัตรประจำตัวผู้ขับรถสาธารณะค่ะ ทีนี้เพื่อเป็นการป้องกันการแพร่กระจายของโรคโควิด สิบเก้า
ก็เลยต้องขอให้ผู้ขับรถแท็กซี่และรถจักรยานยนต์สาธารณะที่มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือเนี่ย
จองคิวออนไลน์ล่วงหน้าก่อนนะคะไม่ใช่ว่าจะเดินเข้าไปได้เลย
จองคิวออนไลน์ล่วงหน้าก่อนเพื่อจะดำเนินการค่ะ
ทางด้านของกรมการขนส่งอะนะคะ ตั้งแต่วันที่ สิบแปด ตุลาคมถึง ห้า พฤศจิกายนนี้
โดยโครงการนี้เป็นการช่วยเหลือกลุ่มอาชีพผู้ขับรถยนต์รับจ้างรถแท็กซี่ รถจักรยานยนต์สาธารณะ
ย้ำอีกครั้งนะคะที่มีอายุเกินหกสิบห้าปี
ไม่เป็นผู้ประกันตนตามมาตราสามสิบสาม มาตราสามสิบเก้า
และมาตราสี่สิบในยี่สิบเก้าจังหวัดค่ะแบ่งกลุ่มช่วยเหลือดังนี้นะคะ
เป็นสองกลุ่มกลุ่มแรกในสิบสามจังหวัดช่วยเหลือ หนึ่งหมื่น บาทต่อราย
ก็คือกรุงเทพนครปฐมนนทบุรีปฐุมธานี
สมุทรประการ สมุทรสาคร ฉะเชิงเทรา ชลบุรี
พระนครศรีอยุธยา นราธิวาส ปัตตานี ยะลา สงขลาค่ะ
กลุ่มแรกได้รับเงินช่วยเหลือ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ สิบสาม จังหวัดนี้
กลุ่มที่สองในสิบหกจังหวัดค่ะจะช่วยเหลือ ห้าพัน บาทต่อราย
ประกอบด้วยกาญจนบุรี ตาก นครนายก นครราชสีมา ประจวบคีรีขันธ์
ปราจีนบุรี เพชรบุรี เพชรบูรณ์ ระยอง ราชบุรี ลพบุรี สิงห์บุรี
มุทรสงครามสระบุรีสุพรรณบุรีอ่างทองค่ะโดยจะจ่ายเงิน
เข้าทางบัญชีพร้อมเพย์ทั้งสองรอบนะคะ รอบแรกวันที่ สิบแปด ถึง
เอ่อ วันที่ แปด ถึง สิบสอง พฤศจิกายนค่ะ สำหรับรถจักรยานยนต์สาธารณะ
และรถแท็กซี่ส่วนบุคคล รอบที่สองระหว่างวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก
พฤศจิกายนสำหรับรถแท็กซี่ที่เช่าขับนะคะ ส่วนข้อสงสัยแน่นอนคนสงสัยค่ะ
ทำไมโครงการนี้ช่วยเหลือเฉพาะคนอายุเกินหกสิบห้าล่ะ
เพราะว่ากลุ่มคนอายุเกิน หกสิบห้า ปีเป็นคนที่ไม่ได้อยู่ในระบบประกันสังคมมาตรา สี่สิบ ที่กฎหมายกำหนดนะคะ
ก่อนหน้านี้เนี่ยกระทรวงแรงงานเชิญชวนผู้ประกอบการอาชีพอิสระ
รวมถึงเนี่ยรถแท็กซี่และรถจักรยานยนต์สาธารณะเนี่ยให้สมัครเป็นผู้ประกันตนมาตรา สี่สิบ ไปแล้วนะคะ
เพื่อรับเงินเยียวยา ก็คือกลุ่มนั้นเนี่ยที่อายุ น้อยกว่า หกสิบห้า ปีเนี่ยไปอยู่กลุ่มมาตรา สี่สิบ ไปแล้ว
รับเงินเยียวยาไปแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เลยเป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่อายุเกินหกสิบห้าปีขึ้นไปค่ะ
ส่วนยอดผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ดูกันหน่อย วันนี้ยังอยู่ที่หลักหมื่นนะคะ
อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดร้อยหกสิบสาม ราย เป็นผู้ป่วยใหม่ หนึ่งหมื่นหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ราย
ผู้ติดเชื้อเชิงรุกในชุมชน หกร้อยสิบเอ็ด ราย ติดเชื้อในเรือนจำ หกสิบสี่ ราย
ติดเชื้อจากต่างประเทศ เจ็ด ราย ส่วนผู้เสียชีวิต หกสิบแปด ศพนะคะ
ยอดเสียชีวิตสะสมตอนนี้ หนึ่งหมื่นแปดพันสองร้อยเจ็ดสิบสาม ศพค่ะ
รักษาหายกลับบ้านแล้ว หนึ่งหมื่นสามร้อยแปดสิบสาม ราย
ส่วนยอดตรวจ เอ ที เค ที่เข้าข่ายเนี่ยอยู่ที่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า รายด้วยกันนะคะ